คุณผู้ชมคะข่าวแรกต้องบอกว่าโอ้โห
ฟาดไม่หยุดฉุดไม่อยู่แล้ว

อดีตเด็กในสังกัดของคุณเจนี่

คุณผู้ชมดูนะล่าสุดปรากฏตัว
ในลุคที่แบบว่าสวยมาก
ผมยาวสลวยสวยเก๋สวยสง่า

แคปชั่นสวยมากซีส
ถ้าลงเวแกรนปังอยู่นะ

นัดสัมภาษณ์น้องเป่าก่อนเธอจะบินกลับไป

เปล่าบอกว่าไม่ได้ไปลงสมัครประกวด

เขาจับแต่งตัวตามคำเรียกร้อง

ส่วนกับพี่เจนี่ไม่ได้คุยกันแล้ว
แต่พี่เจนนี่เก่งและแกร่ง

แต่ว่าเหมือนมีคอมเมนต์
บอกว่าอยากเห็นน้องเปล่าในลุคนางงาม

คิดกับพี่เขาคิดคอนเทนต์

ขอบคุณด้วยค่ะ ได้คุยกับพี่เจนนี่ไหมคะ

พี่เขาก็คงทำงานด้วยหนูก็ทำงานด้วย
ไม่มีเวลาได้คุยก็พี่เขาเก่งค่ะ

ไม่ว่าทุกดราม่าหนูว่าพี่เขาผ่านไปได้อยู่แล้ว

คือน้องเนี่ยเป็นคนที่ตอบคำถามทุกครั้ง

ไม่ให้มีดราม่าต่อที่สำคัญ

นางสวยขึ้นไปทำอะไรมาหรือเปล่า นั่นน่ะสิ

เออแต่ว่าน้องเขาก็ไม่ได้ปิดบัง
แต่ถ้าใครอยากรู้เนี่ยก็ลองตามไปสืบ

อาจจะเป็นอย่างนั้นนะคะแต่สวยแต่สวยสวยเลยนะคะ